หนึ่งสาวค่ะที่สวยเหมือนกันแต่คนนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าสวยพันหน้า
คือชาวเน็ตเนี่ยเขาหยิบยกเอาลุคต่างของต้นหอม
แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับซุปตาดัง

คล้ายไหมล่ะก็คล้ายนะหรือจะเป็นจันจิเฮ้ยก็ได้เหมือนกันปัน
ปันก็มามัมพลอยก็มีพี่แอนซีเรียมด้วย
หรือจะเป็นนางโชว์อย่างพี่โจซีร่าเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูกันไป

พี่ใจซีร่าขออภัยค่ะเนี่ยดูสิคล้ายคล้ายหมดเลยคุณผู้ชม
หรือแม้แต่ลุคซุปตาอย่างพี่มาช่านี่ต้นหอมก็ยังก๊อปมาเหมือนเป๊ะเลยคุณผู้ชมค่ะ
ต้นหอมก็คล้ายเหมือนกันสวยนะ เออเหมือนบาร์บี้เหมือนกัน
งานนี้นะคะชีต้นหอมน้อมรับฉายาจิ้งจอกพันหน้า

ก็สวยหมดเลยค่ะแต่ที่ชีไม่ปลื้มมากถึงมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะ
เพื่อนจ้ะดีเจอ๋องกับดีเจดาด้าจ้ะ
ที่ไม่ชอบมากเลยก็คือชอบปาดหน้างานพิธีกร
ลดเลิกแจกแถมตอนนี้นะคะต้นหอมก็ร้องโอดโอยเลยว่า
มาปาดหน้ากันแบบนี้ได้ยังไง
ตอนนี้นางก็เลยโดดมารับงานแสดงเป็นหลัก
แล้วก็มีละครกี่เรื่องรู้ไหมจ๊ะห้าเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หนังอีกสองเรื่องโอ้โหต้นหอมบอกบอกว่าที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะ
เพราะว่าเพื่อนเนี่ยแย่งงานนี่ขนาดเพื่อนแย่งงานนะ
ถ้าเพื่อนไม่แย่งงานนี่ก็ไม่มีเวลานอนแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ

โอ้โหต้นหอมบอกว่าที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ

อย่างที่รู้กันก็คือตัดราคาเป็นจนน่าเกลียดอะไรอย่างนี้

แล้วตอนหลังมันแถมร้องเพลงให้ด้วยนะอ๋องอะ
คือตอนนี้ละครประมาณห้าเรื่องหนังสองเรื่อง

คือละครก็คือแบบ
ซ้อนกันเลยอะ

เรื่องงานผ่านไปมาต่อกันที่เรื่องหัวใจต้นหอมบอกว่าผ่านไปเลยจ้ะเลยไปเลยเลยนอกจักรวาลไปเลย

ตอนนี้เนี่ยหนุ่มหายหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ

เนี่ยตีหล่ออย่างหลงซื่อลี่เนี่ยตอนนี้ที่เขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นกัน
เปลี่ยนสถานะแล้วนะคะกลายเป็นพี่น้องกันแล้วค่ะ
ซึ่งเราก็ถามตรงอะเนาะว่าเออพี่ต้นหอมเหงาไหมล่ะ
ต้นหอมบอกว่าเหงาจนชินชาไปแล้ว
แล้วก็ตั้งเป้าว่าคนต่อไปที่คบเนี่ยถ้าใช่ก็จะสร้างฐานะอยู่กินกันไปเลยค่ะซีส
มีช่วงหนึ่งที่แบบเหงาเหงามากเหงามากจนตั้งทงเลยว่าปีนี้จะมีแฟน
แล้วพอมันผ่านช่วงที่เหงามากไปแล้วทำงานเยอะ
มันก็รู้สึกว่าเออมันเหงาแต่มันไม่ได้มีความทุกข์เข้ามานะ
ช่วงนี้สับสนว่าเอ๊ะหรือเราจะมีหรือไม่มีดี
มันอยู่จุดนี้เข้าใจใช่ปะล่ะ เออ

มีหลายคนที่แบบเข้ามาแล้วแบบว่า คนก็รู้สึกอุ๊ยคุยเคมีดีจังเลย
คนนี้คู่กับคนนี้ก็เคมีดีจังเลยแต่ก็คือเป็นน้องกันหมดอะค่ะ
ก็ต้องมาแบบที่มั่นคงมาแล้วแล้วเรามาช่วยกันสร้างต่ออีกนิดหน่อย
มานั่งดูแลแฟนอีกอันนี้ก็ไม่เอาแล้วอะ
คนหัวอกเดียวกันเขาคุยกันนะเนาะ
เรื่องความโสดก็เข้าทางแจ๊กกะลีนเลยพี่สาวเราก็โสดเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องพากันกอดคอร้องไห้นะ เออเอ็นดูนะคุณผู้ชมนะ
เอาจริงพี่ดีเจต้นหอมเนี่ยเราก็เห็นอยู่วงการมานานมากนะ